ประจวบคิริขันกันครับคุณผู้ชมครับ
เด็กลงไปเล่นน้ำในฝ่ายน้ำล้น

ในนั้นมีศพผู้ชายอยู่ด้วย
นี่แหละฮะมันระทึกตรงนี้

คาดกันว่าสงสัยคงจะขับรถไม่ชินเส้นทาง
แล้วตูมลงไปแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เป็นนิสสันมาร์ชครับสีเงินนะฮะ
จมอยู่ในฝ่ายน้ำล้นสาลาลัย

อำเภอสามร้อยยอดประจวบคิริขัน
เจ้าหน้าที่กู้ซากรถขึ้นมานะครับ

กระจกด้านซ้ายลดลงเกือบหมดบานแล้ว
ในรถพบนายคมศักดิ์สุนทรสารทูล
อายุสี่สิบสามปีเป็นคนชลบุรีฮะ นอนคุดคู้อยู่ที่เบาะหลัง นะฮะก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะลงไปเล่นน้ำก็ ขาเนี่ยไปโดนเอา อืม
แจ้งผู้ใหญ่ในหมู่บ้านให้มาดู
แล้วก็กู้ภัยนำศพโรงพยาบาล

ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ที่สพสามร้อยยอดอย่างละเอียด

เพื่อหาสาเหตุว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
เนื่องจากผู้ตายมาจากต่างจังหวัด

มาที่เกิดเหตุนะฮะ

พ่อเนี่ย ตอนเดินทางก็คุยโทรศัพท์กัน

มาทราบข่าวเมื่อคืนนี้แหละ นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธพิมคุณากร
ท่านผู้กำกับการสพสามร้อยยอด

จากการตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะ

ริมถนนเพชรเกษมก่อนนะครับ
ตอนนั้นมาสอบถามเส้นทางนะฮะ
ไปทางฝ่ายน้ำล้น

ผู้ตายน่าจะไม่คุ้นเส้นทางแล้วขับเร็ว
น่าจะเสียหลักศีรษะกระแทกกระจกอย่างแรง

เพราะว่าตามร่างกายก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หลังจากนี้นะครับตำรวจจะส่งศพไปผ่าพิสูจน์

เพื่อคลายประเด็นสงสัยของลูกสาวกับญาติญาติ
เสียชีวิตเพราะอะไรครับ